ดูเหตุอุกชะกันกันก่อนโจรควงปืนจี้ชิงทองที่ร้านทองเกิดขึ้นอีกครั้งหนึงแล้วครับ

อุกชะกันมากมาถึงเอาทองมาพูดกับใครอะ
พูดกับพนักงานพนักงานอะไรนะคะนี่ยังมีมารยาทด้วย
พนักงานอะไรนะคะเอาทองมาเขาจะกระชากเสียงอีกที
คราวนี้พนักงานเริ่มตกใจสุดท้ายแล้วโจรคนร้ายรายนี้ไม่รอแล้วฮะ
ไม่รอเจ้าหน้าที่ไม่รอพนักงานแล้วควงอาวุธปืนออกมาชิงทอง
ชิงทองกระโดดข้ามมาเลยฮะกระโดดข้ามมาแล้วก็ชิงทองคำไป
ได้ทองไปประมาณสักยี่สิบสามบาทยี่สิบสามบาททองคำเอาสามหมื่นคูณเข้าไป
ครึ่งล้านนะหกแสนเจ็ดเกือบจะเจ็ดแสนบาท
เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานฮะยี่สิบสี่มกราคมเวลาประมาณสัก สิบเก้า
นาฬิกาห้านาทีเหตุการณ์เกิดขึ้นร้านทองเยาวราชสินทวีอยู่ในห้าง
บิ๊กซีสาขาหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์อ่าไม่มีตอนกระโดดข้ามไปเหรอ
ข้ามไปชิงทอง คนร้ายรายนี้เนี่ยสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร
หลังจากได้ทองไปก็วิ่งหน้าตั้งหนีออกไปครับแล้วก็หลบหนีไป
พนักงานร้านยังตกใจพยายามจะกดปุ่มฉุกเฉินแล้ว
แต่คนร้ายกระชากเสียงขู่ใส่ถ้ากดปุ่มฉุกเฉิน
เดี๋ยวฟังเสียงพนักงาน ค่ะ ก็บอกว่าส่งทองมา
ทีนี้หนูก็มองหน้ากันน้องกำลังจะจับ นี่ มันก็เลย อ่าจะตรวจ สัญญาณไหม
ไม่ได้กดอะค่ะ ค่ะ มันก็เลยพัง ยังไม่ทันได้กด แล้วมันทำไงต่อ
ก็ปีนขึ้นไปกระโดดขึ้นไป ใช่ค่ะมันก็ปี เอาทองที่อยู่ในตู้ค่ะ
มันกวาดยังไงอะห้อยอยู่มันมันจับทั้งจับทองอะค่ะทั้งถาดอะ
แล้วทีนี้มันจะสลัดแล้วมันไม่หลุด เพราะว่าหนูมันมีตัวล็อกอยู่
ก็เลยได้ไปแค่ครึ่งเส้นอะยี่สิบสามบาทมัน มันได้ไปประมาณ
กี่เส้นอะ ยี่สิบสามเส้นนะคะ ยี่สิบสามเส้นเส้นละประมาณ หนึ่งบาท

อุกชะกันมากหลังจากพูดจาดีก่อนแล้วนะคนร้ายเนี่ย
เอาทองมาพนักงานยังตกใจอะไรนะคะคราวนี้มันไม่รอพนักงานแล้วครับ
มันพังไอ้ตัวจุดที่ป้องกันโควิดกระโดดข้ามตรงเคาน์เตอร์ไป
ฉกทองได้มากำใหญ่ๆกำใหญ่ๆเนี่ยนับเป็นน้ำหนักทองก็ยี่สิบสามบาท
ยี่สิบสาม บาทเอา สามหมื่น คูณเข้าไปเกือบเกือบจะ เจ็ดแสน บาทฮะ ค่ะ
ตำรวจภูทรหล่มศักดิ์กำลังขยายผลตามล่าคนร้าย

แต่ว่าคนร้ายน่าจะดูข่าวไม่เคยจบ
เวลาขโมยทองแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ได้ใช้เงินหรอก
โดน จับหมด แม้แต่บาทเดียวไม่วันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องโดนจับอยู่ดีครับ